คุณจะบอกว่าก็เพราะหมาจรจัดมันเป็นตัวแพร่เชื้อ
แต่ครึ่งหนึ่งของคนที่โดนกัดแล้วตายมันมาจากหมาเลี้ยงนะ

เพราะฉะนั้นการบอมวัคซีน การบังคับให้คนเนี่ยไปฉีดวัคซีน
จริงกฎหมายเนี่ยเรามีออกมาแล้วนะคะว่า
เราจะต้องฉีดวัคซีนให้กับสัตว์เลี้ยงที่เป็นหมาและแมว ทั้งหมดทุกตัวในประเทศไทย
พิษสุนัขบ้าเนี่ยต้องฉีดนะคะ ถ้าไม่ฉีดมีมีโทษปรับ
แต่มันไม่มีคนตรวจแล้วก็มันก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะ
Set Zero เนี่ยก็คือการขึ้นทะเบียน
ไม่ได้นำสัตว์ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนไปฆ่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำความเข้าใจว่าไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ทีนี้ในเรื่องที่ว่าชาวบ้านเข้าใจว่า set zero แล้วก็นำสัตว์ไปฆ่าเนี่ย
ไอ้นี้เนี่ยไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ถ้าสมมุติว่ามีการดำเนินการอย่างนี้คุณสามารถจะแจ้งความดำเนินคดีได้ใน
พระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมและจัดสวัสดิภาพสัตว์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ซึ่งมีโทษทั้งปรับทั้งจำคุกด้วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหัวข้อของรายการที่คุณผู้ชมเห็นไปตอนต้นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
เป็นเพียงหนึ่งประเด็นเท่านั้นที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ
คือเรื่องนี้มันมาเรื่อยจนไม่คุยก็ไม่ได้แล้วนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมตามข่าวเนี่ยล่าสุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็มีเขตสวนหลวงนะคะ
ที่มีการประกาศพื้นที่ไปว่ามีพิสุนักบ้านะคะ
ในขณะที่อันนี้ฉันใช้ภาษาแบบเราเข้าใจกันนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าเขามีการแบ่งระดับในหลายลักษณะนะคะ
แต่กำลังจะบอกว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาแบบผูกกันหลายประเด็นค่ะ
ทั้งเรื่องของการกลับไปรื้อดูเลยนะคะว่าเอ๊ะในการจัดซื้อจัดจ้างวัคซีนที่มีผูกขาดกันมาเป็นสิบปีเนี่ย
คนในครอบครัวของอดีตผู้บริหารกรมเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูกันนะคะ
มีข่าวออกมาว่าอธิบดีท่านล่าสุดกรมประสุทธิ์เนี่ยนะคะขอลาออกเพื่อรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ว่าจะเป็นการแพร่ระบาดของพิสุนักบ้าหรือว่ามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบ
ก็มีการออกมาแก้ข่าวกันท่านก็ยังนั่งเก้าอี้เดิมนะคะ
แล้วก็มีประเด็นที่บอกว่าตกลงวัคซีนที่ใช้จริงนี้มีประเด็นมา สองสาม สัปดาห์แล้วนะคะ
ตกลงวัคซีนที่ใช้ตอนนี้เนี่ยมันคุณภาพต่ำมันคุณภาพเสื่อมไหม
ก็มีข่าวออกมาแล้วว่าในส่วนของการที่ออยไปตรวจแล้วมียาเสื่อมคุณภาพนั้น
อันนั้นได้เก็บไปแล้วนะคะแต่เรื่องนี้ไม่จบเรื่องนี้กลับมาอีกครั้ง
แล้วก็บอกว่าก็ไอ้ที่เสื่อมนี่แหละมีคนเอาไปแล้วก็ฉีดให้หมาแมวนะคะของชาวบ้าน
มันก็เลยกลับมาใหม่ ประเด็นถัดมาก็คือว่าก่อนหน้านี้ในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์
ทั้งหมาทั้งแมวจรจัดไม่มีเจ้าของก็มีส่วนทำให้พิษนักบ้าเนี่ยระบาดหนักไหม
เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะคะว่าจริงแล้วเนี่ยที่เราพบเนี่ย
แล้วก็มีการพูดถึงตกลงเราควรจะมีกฎหมายหรือยังคะ
ในการดูแลเรื่องนี้โดยตรงเพราะว่าที่ผ่านมานั้น มีกฎหมายเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์ใช่ไหมคะ
แต่มันยังลอยอยู่ไม่มีใครรับผิดชอบโดยตรงไม่มีหน่วยงานไม่มีงบประมาณอย่างชัดเจน
ว่าตกลงมันครอบคลุมแค่ไหนนี่เรายังไม่ได้พูดถึงอีกตั้งหลายเรื่องนะคะคุณผู้ชม
ที่เกี่ยวข้องกับโรคพิษสุนัขบ้าแล้วก็ประเด็นที่คนกลับไปถกกันตั้งแต่ต้น
บอกว่าเอางี้คุยกันเลยดีกว่าที่ตอนนี้มันระบาดในช่วงปีสองปีนี้
มันเป็นเพราะว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเคยมีเอกสารเคยมีคำสั่งออกไปใช่ไหม
ว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่ต้องแล้วในการจัดซื้อยา
แล้วก็ไปฉีดให้หมาให้แมว เพราะว่าสตงก็ออกมาชี้ค่ะ
บอกใช่เคยมีเพราะตรวจสอบพบว่างบประมาณที่นำไปใช้
กับคุณภาพของที่ได้มันไม่สมเหตุสมผลกัน
คุณผู้ชมคะมันอิลุงตุงนังมากจนตอนนี้สรุปไม่รู้แล้วเรื่องนี้เนี่ย
ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเฮ้ยทำไมมันหายไปจากข่าว
ไม่มีใครรู้เลยจนกระทั่งมันเกิดการระบาดใหญ่ขนาดนี้
ที่ใช้คำว่าใหญ่คือจริงแล้วบ้านเราควรจะหมดไปแล้วนะคะ
ควรจะหมดไปแล้วแต่ในช่วงปีสองปีนี้เนี่ยมันผุดขึ้นมา
จนกระทั่งปีนี้เองมันกลายเป็นข่าวที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ขยายวงขึ้นเรื่อยและประเด็นที่ถูกลากออกมา
ถึงปัญหานี้มันกลายเป็นเรื่องที่ไม่พูดก็ไม่ได้แล้ว
หนึ่งคนนั่งในรายการของเรานะคะแล้วอีกหลายคนที่จะต่อสายคุยกับเราในรายการนะคะ
วันนี้คนที่นั่งคุยกับเรานะคะเคยมากับเราเรื่องหมาหมาแมวนี่แหละนะคะ
ช่วงไปนานวันนี้มาคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งนะคะ
หัวหน้าฝ่ายรับเรื่องร้องทุกข์สมาคมสงเคราะห์สัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
คุณชัญญาผาสุพงศ์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดิฉันไล่เรียงประเด็นเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะมันมีเยอะจริงๆทำไมมันถู กลากออกมาขนาดนี้คะ ค่ะ คือตั้งสตินิดหนึ่งไม่งั้นจะอีนุงตุงนางอย่างที่
ออกไป คือเอาแบบว่าอัปเดตล่าสุด นะคะ คือเมื่อกี้ที่พูดเรื่องของสตงเนี่ยมันผ่านมาแล้ว ณตอนนี้ก็คือว่าทางท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะจัดซื้อ อา เอา อัปเดตล่าสุดเอาเรื่องอะไรก่อนอืม
วัคซีนพิษสุนัขบ้าได้แล้ว คือโดยทางการเนี่ยให้ทำได้แล้วถูกไหมคะ แต่โดยพฤตินัยจริงๆเนี่ยมันก็ยังมีกล้าๆกลัวๆใช่ไหม ใช่
ถูกก็คือเขาบอกว่ายังเฮ้ยแล้วจะมีปัญหาหรือเปล่าหรือยังไงหรือเปล่า
แต่ณบัดนี้เขาประกาศเพราะเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ออกข่าวมาเลยสตงพูดเลย
และพยายามบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นปัญหาทำให้เกิดการระงับยับยั้งในการทำให้ซื้อวัคซีนไม่ได้
จนทำให้วัคซีนขาดตอนแล้วก็ทำให้ฉีดวัคซีนไม่ได้ พยายามบอกว่ามันไม่ใช่มาจากตัวของเขา
ดังนั้นณบัดนี้เอาวิกฤตเป็นโอกาสก็จัดซื้อได้เลย เอาไปฉีดได้เลยท้องถิ่นนะคะ
แล้วก็ประสุทธิ์ก็ได้เหมือนกันคือตอนนี้เต็มที่
คือตอนนี้นะคะคุณผู้ชมข่าวมันพันกันหลายหน่วยงานซะด้วยซ้ำไปนะคะ
ทั้งกรมประสุทธิ์กรมประสุทธิ์เนี่ยจะรับเหมือนกับเป็นหัวเรือใหญ่ของเรื่องนี้
แต่ว่าก็อย่าลืมว่ากระทรวงสาธารณสุขเองก็ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้
นั่นก็คือเรื่องของคนไงว่ามันต้องเกี่ยว

คือกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดูแลเรื่องของสัตว์ในการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าโดยตรงชัดเจน
ท้องถิ่นกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นอปทกระทรวงมหาดไทย
อันนี้คือเทศบาลทั้งหลายที่บอกว่ามีมีสิทธิ์ในการสั่งซื้อวัคซีนได้
แล้วก็ของกระทรวงสาธารณสุขดูเรื่องของคน
คนก็ต้องฉีดวัคซีนป้องกันด้วยนะคะไม่ใช่มีแค่สัตว์เลี้ยงฝ่ายเดียว
คนที่ใกล้ชิดสัตว์ก็ต้องฉีดป้องกันด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้นะคะเอาอย่างนี้ถ้าให้คุณชัญญาเลือก
คุณชัญญาจะเลือกประเด็นไหนที่ใหญ่ที่สุดปัจจุบันนี้ที่สุดก่อน
ตอนนี้เหรอ คือตอนนี้เห็นบอกหัวข้อพิษสุนัขบ้าระบาดเหตุวัคซีนคุณภาพต่ำ
คือก็ดีใจที่มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ

เราไม่อยากเชื่อเลยนะว่ากรณีแบบนี้

ขณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ท่านสั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมา

แต่เราต้องติดตามว่าตรวจสอบแล้วเป็นแบบไหน
คณะกรรมการที่คุณชัญญาพูดถึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเนี่ย

ประชุมนัดแรกคือวันที่ยี่สิบ

แต่อย่างที่เราบอกคือเวลาเราตรวจสอบนี่มัน
เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันเอาเรื่องอดีตมาคุยกันปัจจุบันหรือเปล่านะ

เอามันก็ดีไงถ้าหากว่ามันย้อน

ย้อนแล้วก็เกิดให้กระบวนการขับเคลื่อนที่ดี
เพราะมันไม่ใช่ว่าที่ผ่านมา

เพราะมันไปโยงถึงเก้าอี้อธิบดีกรมปศุสัตว์
ซึ่งมีข่าวลือว่าท่านขอย้ายตนเอง

ฉันอย่างนี้อยู่นะคะ ค่ะ สี่ประเด็นขออนุญาตเสริมคุณชัญญานิดเดียวค่ะ สี่ประเด็นที่กรรมการตรวจสอบจะจะต้องตรวจสอบนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นประเด็นซึ่งแบบมันก็แบบเราก็ไม่ทันคิด
มีเรื่องนี้ในเกี่ยวกับโรคพิสุนักบ้านะคะ
คือเรื่องของการตรวจสอบกรณีครอบครัวข้าราชการ
ในสังกัดกระทรวง
ขายวัคซีนปลอมให้กับกรมประสุทธิ์

ก็จะตรวจหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในสี่ประเด็นนะคะคุณผู้ชม

วันที่ ยี่สิบแปด จะมีการเปิดการทำประชา พิจารณ์ ประชาพิจารณ์

คือบ้านเราเนี่ยมีพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม

ทีนี้รายละเอียดปลีกย่อยในการปฏิบัติเนี่ย
พอมีประเด็นเรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นข่าวฮอต
การที่จะเอาเรื่องราวของการแก้ปัญหาโรคพิษสุนัขบ้า

ซึ่งท่านเป็นประธานคณะกรรมการติดตามกลไก

ท่านจะเสนอว่ามีการจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงเกิดขึ้น
ซึ่งที่จริงบ้านเรามีอยู่แล้วในพื้นที่กรุงเทพ

จนถึงปัจจุบันนี้ที่บอกฝังไมโครชิปอะไรเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้มาแบบว่าจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงทั่วประเทศ

ในแง่มุมของหน่วยงานที่พยายามหาทางแก้ไขอยู่
เพราะว่าถ้ามีการจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงทั่วประเทศเป็นเรื่องใหญ่
และจะเอาไปอยู่ในการบังคับเพิ่มในกฎหมายเนี่ย

กฎหมายป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์

จะเปิดทำ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปที่รัฐสภา
คุณผู้ชมเรื่องนี้มันขยายไปขนาดนั้นได้ยังไง

นี่เราไม่พูดถึงเรื่องของการประกาศพื้นที่

แม้กระทั่งจำนวนผู้เสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยเนี่ยนะคะ
ทีนี้ในส่วนของเรื่องล่าสุด

แล้วก็จริงแล้วคือมันมีข่าวว่า
ได้ถูกจัดเก็บเอาไปทำลายทิ้งหมดแล้วนะคะ
แต่ว่าก็มีสัตวแพทย์บอกว่า
มีหน่วยงานท้องถิ่นเอาไปขายให้ชาวบ้าน
เพื่อไปฉีดให้หมาแมวในช่วงก่อนหน้านี้
อันนี้ในวงการตกลงยังไงคะเรื่องนี้
ได้ยินมาบ้างไหมคะคุณชัญญาคะ

อุ้ยตายแล้ว คือแต่บอกว่าเมื่อมันเป็น

ถ้าเขามีที่มาที่ไปแล้วเขาสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่า
มันผิดเราก็ควรที่จะชำระดีไหมล่ะ
ในเมื่อมันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นก็เอาวิกฤตเป็นโอกาส
ก็ให้เกิดการตรวจสอบให้เกิดการตระหนัก
ให้เกิดการติดตามมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว
แล้วมันไปอยู่ในหมวดที่ทางรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านอาจจะ

แต่ถ้ามันไปโยงกันได้เนี่ยมันก็ดีในการตรวจสอบเนี่ยนะคะค่ะ อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้นี่อันนี้ที่เราเรียนกันมา

เอาอย่างนี้ก่อนนะคะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยตกลงว่า
ถ้าใช้ภาษาเรียนก็คือฆ่าหมาแมวจรจัดทั้งหมด
อันนี้คือไม่ได้แบ่งสองอย่างแบ่งสองอย่าง

ว่าในเมื่อมีปัญหาพิสุนักบ้าไม่มีวันหมดสิ้น
มันเกิดจากกรณีสัตว์จรจัดควบคุมไม่ได้

มันก็เลยเกิดการโต้เถียงเป็นวิวาทะกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว

ในแง่มุมของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในโลกโซเชียลเขาบัญญัติขึ้น

แต่ข้อนี้ถกเถียงกันมาเฉพาะในรอบปีนี้หรือก่อนหน้านี้นานแล้วคะ

รอบนี้รอบล่าสุดที่ระบาดล่าสุดนี้เหรอคะ

มันเกิดขึ้นจากกรณีที่มีข่าวโรคพิษสุนัขบ้าระบาด
แล้วก็มีกลุ่มคนในโลกโซเชียลตั้งประเด็นขึ้นมาว่า เอ๊ะ

แล้วก็โตเถียงวิวาทะกันในโซเชียล

ในมาตรา ยี่สิบเอ็ด ของกฎหมายป้องกันทารุณกรรม

ถ้ามันจำเป็นจะต้องฆ่ามันต้องมีเหตุผล

สำหรับควบคุมบางประการในเรื่องของโรค
เดี๋ยวที่ฉันกลับมาที่คุณชัญญาเพิ่มเติมนะคะ
ขอไปอีกหนึ่งท่านในประเด็นนี้แหละที่เราค้างคากันอยู่นะคะ
เราจะคุยกับสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมาย
สัตวแพทย์หญิงพัฒนันสัจจารมค่ะ

คุณหมอคะที่ฉันอยู่ในรายการกับคุณชัญญาค่ะ

เอาเดี๋ยวเอาอย่างนี้ในมุมของคุณหมอ

แล้วต้องการการชี้แจงจากหน่วยงานรัฐที่สุดคะ?
เรื่องวัคซีนไม่ได้มาตรฐาน
ควรจะทำลายทิ้งแต่เอาไปขายชาวบ้านไหม
หรือว่าเรื่องเซ็ตซีโร่หรือยังไงคะ?

อ่าก็วัคซีนก่อนก็ได้ค่ะ
คือวัคซีนที่เราพูดถึงณตอนนี้
มันคือวัคซีนที่เกิดขึ้นเมื่อปีห้าสิบเก้านะคะ
ว่ามันมันเป็นล็อตมันเป็นล็อตที่นำเข้ามาจากสเปนเนี่ย

ก็คือมันไม่สามารถที่จะสามารถป้องกันโรคได้นะคะ
ทีนี้นำเข้าก็นำเข้าก็สั่งซื้อกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
แต่ว่าตอนที่ออย เรียกคืนกลับเนี่ยมันคือเดือนตุลาแล้ว
เพราะฉะนั้นสี่แสนโดสเนี่ยมันใช้ไปแล้ว
มันก็เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่
มันก็ เป็นเหตุที่ทำให้ไม่สามารถที่จะ ค่ะ
คือฉีดวัคซีนไปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะป้องกันโรคได้
เป็นเหตุนำมาซึ่งเกิดการระบาดนะคะ เป็นเป็นชน
เป็นเหมือนกับว่าพอปีต่อไปเนี่ยมัน การอุบัติของโรคมันก็เกิดเพิ่มมากขึ้น
ทีนี้มันก็เลยเป็นประเด็นเรื่องเซ็ตซีโร่
คือ set zero เนี่ยจริงๆถ้าไม่มีการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า
เราก็ยังจะไม่พูดถึงประเด็นนี้ถูกไหมคะ
แต่ทีนี้มันมีการระบาดที่มันเพิ่มขึ้น
ก็เลยมีการพูดว่า Set Zero จะช่วยเรื่องการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าได้ไหม
หมอจะตอบว่ามันไม่ได้เพราะว่ามันคนละประเด็น
หมอจะพูดว่า สมมุติว่าเมื่อก่อนอะเรามีอหิวาระบาดที่บ้านเรา
คนเราตายเยอะแยะเลยค่ะใช่ไหมคะ
เราก็แค่ทำวัคซีนอฮิวาป้องกันโรค

เพราะฉะนั้นจำนวนประชากรของสัตว์ที่เพิ่มขึ้น
เนี่ยถ้าเกิดเราฉีดวัคซีนบอมวัคซีนไปให้หมด
สัตว์ทุกตัวมีภูมิคุ้มกันต่อโรคนี้
มันก็จะไม่มีผลค่ะต่อการระบาด

ทีนี้คุณหมอค่ะขอกลับมาที่ประเด็นสี่แสนโดสจากสเปน
ของปีห้าเก้าก่อนนะคะที่คุณหมอพูดเมื่อ สักครู่นี้เนี่ย ค่ะ
โดสที่ว่าเนี่ยคือเรื่องราวมันเกิดขึ้นแล้วก็
จบลงตั้งแต่ปีห้าเก้าถูกไหม
หรือว่าสี่แสนมันยังเหลือเล็ดลอด

มันไม่เหลือมันไม่เหลือเล็ดรอดเพราะว่า
ทางกรมวิทยาศาสตร์นะคะเป็นคนตรวจสอบว่า
คุณภาพของวัคซีนมันไม่ได้ potential ที่

ทำให้มีการถอนดึงวัคซีนกลับ
แต่ดึงกลับเนี่ยมันมันไม่มีให้ดึงกลับแล้วไงคะ

ทีนี้ออยก็เลยได้เพิกถอนใบอนุญาต ค่ะ
ที่การผลิตวัคซีนสามชุดนี้ออก
ก็คือสามชุดนี้ไม่มีแล้ว

ใช้ณปัจจุบันเนี่ยเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพค่ะ ค่ะ

ออยประกาศตั้งแต่ปีนั้นด้วยถูกไหมคะ?
ใช่ค่ะ ซึ่งแล้ว

มันมีวัคซีนที่ไม่ได้มาตรฐานควรทำลายทิ้ง
แล้วมีหน่วยงานท้องถิ่นเอาไปขายให้ชาวบ้านเนี่ย

หรือพูดถึงเรื่องอะไรที่โยงมาถึงปัจจุบันได้คะคุณหมอ
คือตอนนี้ค่ะมันก็มีมีกระแสว่า
วัคซีนที่เอามีการนำมาใช้อยู่เนี่ยมัน
มันอาจจะเกิดจากการกักขนส่ง
การเก็บที่มันไม่ดีแต่มันไม่ใช่มาจากล็อตของการผลิต

ถ้าสมมุติเก็บในอุณหภูมิที่มันไม่เหมาะสม

ใช่ค่ะถ้าเกิดไม่ได้เก็บอยู่ที่สองถึงแปดองศาเนี่ย

มันก็เท่ากับเราฉีดน้ำเปล่าไม่สามารถป้องกันโรคได้
เพราะฉะนั้นวัคซีนตัวนี้พอมันเสียแล้ว
มันต้องทิ้งมันคือต้องทิ้ง
คืออย่างล่าสุดเนี่ยหมอเจอว่า
คนร้องเรียนเนี่ย inbox เข้ามาใน inbox ของ Watchdog เนี่ย
ขวดวัคซีนมันไม่ได้แช่อะไรมาเลยนะมันเป็นขวดใส
ซึ่งหมอรู้ว่ามันเสียแล้วเนี่ยเอาเอามา เอามาขายเอามาฉีดกันเนี่ย
คือจริงท้องถิ่นเนี่ยเขาต้องฉีดให้ฟรีนะคะ
ทางเทศบาลมีหน้าที่ฉีดฉีดให้ฟรีจะเอาเอามาขายก็ไม่ได้นะคะ

ค่ะ จะมาคิดตัวละห้าสิบบาทสามสิบบาทไม่ได้นะคะ

เรียนไล่ทีละประเด็นเรื่องกรณีวัคซีนจากสเปน
คือจบห้าเก้าไปแล้วเนาะทีนี้ที่เรากำลังพูดถึงข่าวที่บอกว่าตอนนี้
ถ้าสมมุติมันจะมีปัญหาว่าวัคซีนมันไม่ได้คุณภาพ
อาจจะมีผลต่อการระบาดตอนนี้เนี่ยก็คือการเก็บวัคซีนโดยปกติ
ปกติแล้ววัคซีนต้องเก็บที่ สองถึงแปด
เหรอคะใช่ค่ะสองถึงแปดองศาเซลเซียสใช่ไหมค
ใช่ค่ะ โอ้โหคุณหมออย่างนี้โอกาสมันก็ เยอะเลยสิคะ

ใช่ค่ะ คุณหมอเวลามันเสื่อม
คือเช่นนะคะสมมุติเก็บอุณหภูมิที่สิบกว่า
กว่าหรือยี่สิบกว่าอะไรอย่างนี้หรือตั้งอุณหภูมิห้องสมมุตินะคะ
คือมันมันเสื่อมแบบเสื่อมเลยใช้ไม่ได้เลยหรือมันค่อย
ห้านาทีอะค่ะ อยู่มุดมันเกินสองถึงแปดองศาเนี่ยมันแค่ห้านาทีมันก็เสื่อมแล้วอะค่ะ
คำว่าเสื่อมคือเสื่อมใช้ไม่ได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะมันก็กลายเป็นน้ำ ใช่
คุณหมอใช่มันก็คือเสื่อมไปมันใช้ไม่ได้
คือวัคซีนมันตายไปแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วค่ะ

ทีนี้ประเด็นที่สองสมมุติวัคซีนสมมุติวัคซีนใช้ได้เนี่ยนะคะ

คือจะมาขงมาขายอะไรไม่ได้ไม่เกี่ยว
อย่าให้ใครเอามาขายเราถูกไหมคะ ส่วนใหญ่ที่เวลาจะขายก็อาจจะคลินิกเอกชนอ่าที่จะสนิทสนมกันพาหมาพาแมวไปหาบ่อย อันเนี้ยเข้าใจได้อันนั้นคือเอกชนถูกไหมคะ ถูกค่ะ
เดี๋ยวนะดิฉันเห็นว่าในส่วนของกระทรวงเกษตรเนี่ยนะคะ
เขาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบอันนั้นกรณีจัดซื้อจัดจ้าง

อันนี้เรารอรอให้ทางกระทรวงแถลงการอีกทีค่ะ
เราก็รอรอฟังอยู่เหมือนกันค่ะ

วันพุธค่ะวันถัดไปค่ะจะมีการทำประชาพิจารณ์ที่ครูหยุย
พูดถึงการเขียนกฎหมายขึ้นมาจัดการเรื่องนี้คุณหมอมีความเห็นยังไงคะ
กฎหมาย

หมอหมอเห็นด้วยเลยค่ะว่าต้องทำค่ะ
เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มในการที่ตัดวงจรของ สุนัขจรจัดออก
เพราะว่าถ้าเกิดคนคนทิ้งอะค่ะ
คนทิ้งเนี่ยลดจำนวนลงและตอนนี้นะคะ
มีการปรับกฎหมายโทษปรับเนี่ย
เพิ่งปรับ บังคับใช้เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์นะคะ

โทษปรับในอัตราโทษ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ ต่อตัวในครั้งแรก
ครั้งแรก เนี่ยทิ้งครั้งแรกโดนหนึ่งหมื่นบาท อืม

ครั้งที่อีกสี่หมื่นค่ะอ่า
ตอนนี้มีการปรับโทษปรับใหม่แล้ว
คุณหมอในการในการจดทะเบียนนี้
จริงมันเป็นสิ่งที่มันก็ทำทำกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ?
คือจริงมันเป็นสิ่งที่เราควรจะทำและเราต้องทำมานานแล้วแต่เรายังไม่ได้ทำค่ะ อืมคุณหมอ

เพราะตอนนี้เวลาดิฉันคุยเรื่องข่าวพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันปนกันไปหมด
ไม่แน่ใจแล้วว่าแกนเรื่องตอนนี้มันอยู่ที่ตรงไหนอะค่ะ
คือหมออยากให้เราแยกประเด็นสองส่วนนะคะ
ค่ะเรื่องแกงโรคของพิษสุนัขบ้ากับ การเพิ่มจำนวนของสุนัข จรจัดนะคะ
สองเรื่องนี้คือคนละประเด็นกัน แล้วการควบคุมการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าคือการทำวัคซีนนะคะ
การควบคุมการเพิ่มจำนวนประชากรของสุนัขจรจัดก็คือเราต้องจดทะเบียน

คุณหมอมีความเห็นยังไงกับเรื่องภาษีคะ?
ภาษีหมอไม่เห็นด้วยค่ะเพราะว่าหนึ่งเราจะไปเรียนแบบต่างประเทศเนี่ย
เราต้องดูพื้นฐานของประเทศเราก่อนว่าเราพร้อมใช้ไหม
ประเทศเรายังไม่มีระเบียบในการที่จะใช้กฎหมายใดเลย
กระทั่งกฎหมายที่ออกมาแล้วเราก็ยังไม่บังคับใช้ใดทั้งสิ้นนะคะ
ไม่มีคนตรวจสอบยังไม่มีการบังคับกันอย่างจริงจัง
เพราะฉะนั้นการขึ้นภาษีเนี่ย นอกจากเราจะทำไม่ได้แล้ว
เพราะว่าเรายังไม่ได้จดทะเบียนยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนของคนที่เลี้ยงสุนัขเลย
เราจะไปเก็บได้ยังไงเราจะรู้ได้ไงว่าในกอมีมีสัตว์เลี้ยงกี่ตัว
เราไม่รู้นะคะทีนี้มันเป็นเรื่องที่มันยังไกลตัวเรา
มันยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงสิบปีนี้ค่ะ
ปีเลยเหรอคะได้งั้นเราไม่คุยแล้วค่ะเสียเวลานะคะ

คุณหมอค่ะได้ประเด็นเดี๋ยวฉันคุยกับคุณชัญญาต่อ
แล้วก็พยายามติดต่อทางกระทรวงหน่วยงานต่างคุยกันในรายการด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณหมอนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดี
คุณชัญญามันไม่รู้จะเอาประเด็นไหนก่อน

ของสมาคมสงเคราะห์สัตว์ในพระราชูปถัมภ์
หลักใหญ่ของเราออกหน่วยสแพทย์เคลื่อนที่ในการทำหมันและฉีดวัคซีน อ่า

คนที่จะไปซื้อวัคซีนได้จะต้องผ่านการ มีสัตวแพทย์รับรองไปด้วย

ที่เป็นข่าวว่าชาวบ้านไปซื้อก็ผิดนะมัน ไม่ได้ อา

คนซื้อก็ผิดแล้วชาวบ้านไปฉีดเองก็ไม่ได้

แล้วก็ทีนี้เขาบอกว่ามีการอบรมของกรมบริษัทแล้ว
เป็นอาสาสมัครในการอบรมในการฉีด
ซึ่งถ้าหากว่าผ่านการอบรมที่ถูกต้อง
ถ้าจะไปฉีดก็ต้องผ่านกระบวนการของสัตวแพทย์ควบคุมไปด้วยเหมือนกัน

ไม่ใช่อะไรก็ได้ใครก็ได้ทั้งนั้นไม่ใช่ไหม
เวลาซื้อวัคซีนมาแล้วต้องแช่เย็นด้วยนะ

จะบอกว่าเก็บยากมากนะคะสองถึงแปดองศา

เดี๋ยวมาค่อยไล่รีดทีละประเด็น

นายสัตวแพทย์วิริยะแก้วทอง
ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักคุ้มครอง
ป้องกันและบำบัดโรคสัตว์กรมประสุทธิ์

ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่รัฐมนตรีตั้ง
พรุ่งนี้จะเป็นการประชุมนัดแรกใช่ไหมคะ

ที่จะให้การตรวจสอบทางกรมปศุสัตว์นะครับผมครับ ค่ะ

ครอบครัวข้าราชการกระทรวงเกษตร

หรือยังสรุปไม่ได้ว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวคะ?
คือที่ผมดูรายละเอียดนะครับ

ก็ถูกต้องในตามระเบียบพัสดุนะครับ ที่ผมไปตรวจสอบดูรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ

ไม่ว่าปี หกศูนย์ หกหนึ่ง ก็แล้วแต่นะครับ
ที่มีประเด็นอะไรต่างเนี่ย
ไปดูแล้วเนี่ยหกหนึ่งเราก็ยกเลิกไม่มี
การจัดซื้อเรื่องวัคซีนนะครับ ก็อันนี้ก็หกหกแล้วก็หกหกหกหกหนึ่งนี้หกหนึ่งนี้เราซื้อวัคซีนแต่หกศูนย์นี่เราไม่ได้ซื้อวัคซีนนะยกเลิกครับ
ต่อการระบาดรอบ ไหน ด้วยหรือเปล่าคะ?

คือประเด็นคือว่าวัคซีนถ้าเราเกิดว่าขาดเนี่ย
เพราะว่าในต้นก็มีงบประมาณปีหน้าเนี่ย
มันจะไม่มีวัคซีนห้าแสนเราใช้อยู่ประมาณห้าแสน
แล้วอีกห้าแสนเนี่ยเรามาใช้อีกปีต่อไป
ในปีงบประมาณต่อไปเพราะว่าช่วงปลายต้นปีงบประมาณเนี่ย
วัคซีนจะไม่มีการจัดซื้อเพราะว่างบประมาณเพิ่งเริ่มต้นเข้ามา
แล้วก็ใส่หมุนไปทุกปีอย่างนี้ครับ
คือคืออย่างนี้ค่ะที่ฉันเห็นมันมีการตั้งประเด็น
แล้วมันดิฉันไม่แน่ใจว่าการตั้งประเด็นสี่ประเด็น

คือการจัดซื้อจัดจ้างอันนี้ประเด็นหนึ่งนะคะ
ซึ่งเรียนเห็นข่าวแล้วล่ะว่ามีการชี้แจงว่า

แล้วก็มีการตรวจสอบแล้วไม่ได้มีความทุจริตอะไร

แต่ทีนี้การจัดซื้อจัดจ้างของครอบครัวข้าราชการ
ในหน่วยงานเองเนี่ยนะคะ
เรื่องคุณภาพมันเป็นเรื่องที่ร้อยต่อกันนะคะ
อันนี้คือสิ่งที่จะตรวจสอบด้วยป่ะคะว่า

อันนี้คือการผูกเข้าไปหรือเปล่าคะ?

แล้วการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยก็ตามสเปคที่ทาง
คณะกรรมการเขากำหนดมาว่า
ให้ซื้อตามสเปคแบบนี้แบบนี้นะครับ
แล้วก็ผ่านขั้นตอนของออยที่นำเข้ามากับบริษัท
กับออยเนี่ยเป็นเรื่องของของเขาที่จะต้องดำเนินการ
ในส่วนที่อะไรมีอะไรปัญหาอะไรหรือเปล่า

จัดซื้อแบบถูกต้องตามสเปคที่ผ่านมานะครับ
ที่ผมไปดูรายละเอียดย้อนหลังไปนิดหนึ่งนะครับ

แต่ว่าประเด็นที่ออยก็จะมาตรวจสอบว่า
มีประเด็นว่าวัคซีนไม่ถูกต้องเนี่ย

แต่ว่าของเราบริษัทเนี่ยที่ผ่านมา
ผมก็ไปดูรายละเอียดว่าเขาก็มีการเปลี่ยนให้ทั้งหมด

แต่เป็นการที่ว่าวัคซีนมีปัญหาครับผม
ก็คือถ้ามีปัญหาเขาก็เปลี่ยนให้ใช่ไหมคะที่ผ่าน
เปลี่ยนให้เลยครับอันนี้ที่ผมไปดูรายละเอียดนะครับ

ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการตรวจสอบว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหนถูกไหมคะ
ถูกต้องครับอันนี้เป็นเรื่องของคณะประการของจากกระทรวงเนี่ย
จะต้องมีการตรวจสอบว่าการจัดซื้อถูกต้องไหม

มีปัญหาอะไรไหมวัคซีนได้คุณภาพหรือเปล่า
อันนี้เป็นขั้นตอนของคณะกรรมการระดับกระทรวงมาตรวจสอบครับผม
คุณหมอค่ะที่ฉันคุยกับคุณชัญญาในรายการนะคะ
หมาแมวชาวบ้านได้แล้วใช่ไหมคะ?

อันนี้ทางทางทางทางสตงเขาก็โอเคนะครับผม ค่ะคือ

แต่เอาเข้าจริงแล้วมันก็ตุ้มต่อมอยู่ในแต่ละพื้นที่ถูกไหมคะ
คือมันไม่ได้อยู่ดีแล้วก็สบายใจกันทั้งประเทศ
กลับมาซื้อฉี่กันทั้งประเทศใช่ไหมคะคุณหมอ?
คือบางบางท้องถิ่นเนี่ยเขาก็ยังกังวลเรื่องนี้อยู่
สังคมเราก็ต้องไปทำความเข้าใจว่า

ผมก็ให้ทางท้องถิ่นบางบางท้องถิ่นเขาจัดซื้อได้เกือบหมดนะครับ

สรุป ครับผม ค่ะ

คือตอนนี้เนี่ยนะคะคือพอมันมีข่าวตัวเลข

ตัวเลขการเพิ่มของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

แล้วมันต่อกันปีหกศูนย์กับปีหกหนึ่ง
เอาเข้าจริงแล้วถ้าสมมุติเวลาคุยกันในวงการคุณหมอเนี่ยค่ะ

ถือว่าอยู่ในการควบคุมของหน่วยงานไหมคะ
หรือว่ามันเกินมือเราจากปีที่ผ่านมาคะ?

ได้คุยกับทางสาธารณสุขคุยกับทางท้องถิ่นท้องถิ่นนะครับ
ตัวเลขเมื่อก่อนเนี่ยคนตายเยอะมากนะครับ

ตายเป็นสองสามร้อยคนในแต่ละปีนะครับ
แล้วก็มาปีสามห้าไล่ลงมาเรื่อยเนี่ย
ตายเสียชีวิตเนี่ยลดลงมากนะครับ
แล้วถามว่าปีปัจจุบันนี้สามารถควบคุมได้ไหมในใน
ผมก็เอาจากระบาดวิทยาและคุยกับทางสาธารณสุข
เราเราคุยแล้วก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นมากนัก
เรื่องปัญหาเรื่องที่จะไม่สามารถควบคุมได้
ทางเรานะทางหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเนี่ย

มันไม่น่ามีปัญหาเรื่องการควบคุมโรค
ผู้ชมอาจจะ สังเกตได้ว่า
ประเด็นตัวเลขบวกอาจจะเพิ่มขึ้นจริงแล้ว

ปีนี้ที่เราตัวเลขของขนหัวสุนัขเนี่ยที่เกิดโรคขึ้นมาเนี่ย

ซึ่งมันก็คงจะติดด้วยกันเนี่ย

จำนวนหัวซึ่งส่งตรวจมันอาจจะมองเยอะ

จริงแล้วมันก็แค่ห้ากิโลเมตรก็หนึ่งจุดแค่นั้นเองแหละครับผม

ชัดเจนเอาเฉพาะประเด็นตอนนี้ที่เราแตะไปถึงก่อนนะคะ
เพราะมันมีหลายประเด็นค่ะขอบคุณคุณหมอสำหรับช่วงนี้นะคะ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

อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการนะคะคุณผู้ชมว่าล่าสุดก็คือเจอที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ
ที่กรุงเทพมหานครแล้วนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยว

ว่าเอาระยะเอาระยะสั้นพอนะคะ
ระยะกลางกับระยะไกลอย่าเพิ่งเอาระยะสั้นก่อน
คือหลังจากนี้ตกลงเขาคุยกันว่าเขาจะทำอะไรกันบ้าง
คือก็ระดมฉีดไปฉีดไปฉีดไปทำหมันไปทำหมันไป
ขึ้นทะเบียนไปหรือเปล่าแป๊บเดียว หาตังค์แป๊บ โฆษณาแป๊บเดียวเดี๋ยวมาค่ะ อ่าโอเค จ้ะ มาปิดท้ายค่ะคุณผู้ชมคะคุณชัญญาค่ะเอายังไงคะเอาระยะสั้นนะเดี๋ยวไม่รอ ระยะกลางระยะยาวแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าสิ่งที่อยู่ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ของสมาคมตั้งแต่มีข่าวโรคพิษสุนัขบ้า
ออกมารับโทรศัพท์ทั้งวัน เอาหมาไปเลี้ยงหน่อยเอาแมวไปเลี้ยงหน่อยขนไปเลยนะคะ คิดว่าเราเป็นสถานที่เลี้ยง เราบอกว่าต่อให้เป็นสถานถ้าสมมติเรามีสถานที่เลี้ยงเราก็คงไม่รับเพราะ
ปัญหาเหล่านี้ทุกคนต้องช่วยกันแก้ไข คืออย่างของกรุงเทพมหานครเขามีศูนย์รับใช่ไหม ถ้าหากว่า อืม
เลี้ยงไม่ไหวบอกกรทมเลี้ยงแต่ถามว่ามันต้อง
กี่ข้อกี่ศูนย์มันถึงจะรองรับได้เพียงพอ
เพราะปริมาณสัตว์ในกรุงเทพเนี่ยโดยเฉพาะสัตว์จรจัด
มันเยอะที่สุดเป็นแสนตัวเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ดังนั้นการช่วยกันควบคุมแก้ปัญหาพิษสุนัขบ้า
สัตว์เลี้ยงนะคะเอาไปฉีดวัคซีนป้องกันไว้

แล้วหมอก็ต้องนัดฉีดปีต่อปีไปอีก

ถ้าประเภทโอ้ฉันฉีดมาแล้วเมื่อสิบปีก่อนมันไม่ได้

มันก็ยังเสี่ยงกับพิษสุนัขบ้าได้อยู่
แล้วคนที่เสี่ยงที่อยู่กับสัตว์ใกล้ชิดสัตว

นี่คือแบบระยะใกล้ชิดแบบนี้

ในพื้นที่ที่เราอยู่ตามชุมชนตามหมู่บ้านทำอย่างไร

อย่าไปด่าคนให้อาหารหมาอาหารแมว
นั่นคือเครื่องมือในการจับหมามาไว้กับเราได้ดีมาก

จับสัตว์ไปทำหมันฉีดวัคซีนได้
ก็ตอนนี้เอาอย่างแค่เฉพาะของกรุงเทพเนี่ย

โมงไม่เกินเที่ยงเขาเสร็จแล้ว

เพราะฉะนั้นของกอทมผู้ว่าเขาประกาศแล้วไง

อยากทำหมันฉีดวัคซีนประสานเขต

แต่ขอให้ตระหนักแบบมีสติ
อย่าไปตระหนกแล้วแบบโอ้โหมีที่ชุมพรไง
วันตายไป สี่สิบ ตัวพิษสุนัขบ้าตื่นเต้น

มันโอกาสเป็นไข้หัดกับลำไส้อักเสบเนี่ย

มันมีอีกหลายโรค ถ้าเป็นพิษสุนัขบ้ามันสังเกตอาการได้

ถ้าสังเกตเราก็เฮ้ยไอ้นี่มันไม่ใช่แล้ว
เอาไปกักซะภายในสิบวันถ้ามันตายใช่พิษสุนัขบ้า
ส่งให้เจ้าหน้าที่เขาไปตัดหัวไปพิสูจน์ที่ห้องแลบ
ถ้าเป็นพิษสุนัขบ้าระยะ หนึ่งถึงห้า กิโลเมตร
ก็ต้องควบคุมกันทั้งหมดอะไรอย่างนี้

คือมันเยอะกว่าปีอื่นจนน่าตกใจหรือเปล่าคะ

แต่ถ้าพูดกันแบบจริง ๆ มันก็ไม่ได้มากไปกว่าปีอื่นๆหรอก
แม้แต่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ยังบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้มากไปกว่าปีอื่นหรอก

ทีนี้เราก็มองว่าเอ๊ะทำไมข่าวถึงออกมาเยอะ
ก็ถ้ามองในแง่ดีเอาวิกฤตเป็นโอกาส
มันสร้างความตื่นตัวไงเราคิดในแง่บวก

เออ ก็มันตื่นตัวไงมันเกิดการตรวจสอบแล้ว
ดีนะ นี่มีคณะกรรมการที่ทางรัฐมนตรีตั้งขึ้นเราก็จะได้ดูว่าเป็นยังไงค่ะค่ะค่ะ
ต่อไปเกิดอะไรผิดปกติเราจะได้เริ่มสังเกตแล้ว
จะได้บอกกันแล้วว่าเออแบบนี้มันก็มีด้วย

แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ประชาพิจารณ์
ซึ่งก็มีประเด็นที่จดทะเบียนสัตว์เลี้ยง
ทีนี้หลายคนบอกว่าเฉพาะของเจ้าของที่เลี้ยงสัตว์อย่างนั้นเหรอ
ที่จริงก็มีประเด็นที่หลายคนพูดอยู่อย่างเช่นฟาร์มเพาะทั้งหลาย

วัคซีนฉีดไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ
เดี๋ยวนะคะฟาร์มถ้าเป็นฟาร์มเขาระบบเขาปิดเขา

ถ้าเขามีมาตรฐานในการดูแลมีจรรยาบรรณถูกต้อง
แต่ประเภทแบบอยากจะเพาะก็เพาะชิ
ว่ายักษ์สายพันธุ์ใหม่ซามอยแคระอย่างนี้มันมีซะเมื่อไหร่มันไม่มี

และฉีดวัคซีนแล้วแล้วใบที่ฉีดมันถูกต้องไหมอะไรไหม
ใครจะตรวจสอบ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ถ้าขายไปหมดเอาไปทิ้งไหมหรืออย่างไร

มีเหรอคะคนแบบคนที่อยู่ในวงการเขารู้กันไหม เคยรับเคส
มีมีใจกลางกรุงเทพนี่แหละ

โอ้โหสมัยก่อนเขาบอกขายหมดเอาไปทิ้ง

เพราะงั้นอันนี้มันก็น่าสนใจว่า
มีนาคมสิ่งที่เขาเสนอขึ้นมาจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงเนี่ย

เพราะที่จริงกรทมมีนะไม่ใช่ว่าเป็นครั้งแรกนะ
กรุงเทพมหานครมีมาแล้วสมัยคุณอภิรักษ์เป็นผู้ว่ายาวถึงปัจจุบันนี้
คนที่มีบัตรประชาชนในพื้นที่กรุงเทพ อ่า
แล้วฝังชิปมันใช้ได้ไหมเครื่องสแกนชิปมันก็ไม่มี

ทั่วประเทศมันยังไง และมันสำคัญต่อการบังคับใช้ด้วยต่อไป

ต่อค่ะ คุณผู้ชมคะวันพรุ่งนี้นะคะประชุมนัดแรกนะคะ
ที่กระทรวงตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบหลายประเด็น
เฉพาะสี่ประเด็นหลักนะคะแล้วก็ยี่สิบแปดประชาพิจารณ์ถึงกฎหมายเรื่องนี้
คือมันเป็นของระยะกลางถึงยาวล่ะคุณผู้ชมนะคะ
หมดเวลาของรายการวันนี้วันนี้ขอบคุณคุณจัญญาค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
กับคุณภาคภูมิและคุณเขมสอนวันนี้ลาไปก่อน